ดูความคืบหน้าคดีนี้ก่อนคดีที่เกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งถูกยิงเสียชีวิตนะฮะก็เสียชีวิตอยู่กับรถจักรยานยนต์
สภาพศพเนี่ยมือข้างหนึ่งก็ กำยาไอซ์เอาไว้ด้วย
อืม ก็คาดกันว่าคงเป็นเรื่องเกี่ยวกับแก๊งค้ายาเสพติดนั่นแหละ ค่ะ
สุดท้ายจับคนร้ายได้แล้วสองคนนะครับเป็นเรื่องของเพื่อนร่วมแก๊งเดียวกัน
แล้วมีการหักหลังกันเกิดขึ้นนะความบาดหมางเรื่องยาเสพติดก็มี
เรื่องความสัมพันธ์ทางชู้สาวก็มีนะฮะไปดูช่วงที่ตำรวจไปจับกลุ่มตัวผู้ต้องหากันก่อนนะครับ
นี่เป็น ภาพขณะที่เจ้าหน้าที่บุกไปจับกลุ่มตัวนะฮะผู้ต้องหาที่ก่อเหตุ
ฆ่าคนตายนะครับไปจับในบ้านพักหลังหนึ่งในตำบลจโหน่งอำเภอจนะจังหวัดสงขลานะครับ
แล้วก็มีอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุด้วยแต่ว่าตอนแรกเนี่ยผู้ต้องหายังให้การปฏิเสธ

คดีที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือเมื่อช่วงเช้ามืดศุกร์ที่ผ่านมาฮะสามกรกฎาคม

เมื่อเช้ามืดสามกรกฎาคมนะครับ
ตำรวจสพจนะได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้ถูกยิงเสียชีวิต
หมู่หกตำบลทุ่งหวังอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา
ที่เกิดเหตุนะครับผู้ที่เสียชีวิตคือนายสุชาติอโนไทยอายุสามสิบแปดปี
ก็เสียชีวิตลักษณะเหมือนกับคร่อมรถจักรยานยนต์อยู่
แต่จักรยานยนต์เนี่ยก็ล้มลงแบบนี้นะฮะแล้วก็ทับร่างเขาอยู่
สภาพของเขาคือถูกยิงนะครับโดยมีบาดแผลถูกยิงด้วยปืน
เข้าไหล่ขวาสองนัด ก็มีทางด้านหลังอีกสองนัดรวมเป็นสี่นัด
กระสุนเนี่ยหนึ่งในสี่นัดตัดคั่วหัวใจพอดีนะฮะ
ที่เกิดเหตุไม่เจอปลอกกระสุนนะฮะมีแต่หัวกระสุนปืนตกอยู่ในที่เกิดเหตุหนึ่งหัว
มือขวาของนายสุชาติผู้ตายกำถุงพลาสติกซึ่งข้างในมียาไอซ์หนักหนึ่งกรัมเอาไว้ด้วย
นี่ฮะท่านผู้ชมครับหลังจากนั้นตำรวจใช้เวลาอยู่สองวันนะฮะ
ก็สามารถติดตามจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุได้นะครับ
พลตมตรีโชชัยชมพูรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้าบอกว่า
ชุดสืบสวนสอบสวนรวมทั้งกองปราบด้วยก็เร่งติดตามหาตัวคนร้าย
หลังจากที่ก่อคดีเอาไว้ ใช้เวลาสองวันนะครับ
สามารถติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายได้สองคน
มีนายอุดรชัยทองเพชร หรือว่านายดอนอายุสามสิบปี
ซึ่งก็คือมือปืนนะครับกับนายธีรพงศ์จันทอง
หรือว่าในอาอายุสามสิบเอ็ดปีซึ่งทำหน้าที่เป็นนกต่อ
ลวงให้นายสุชาติออกมาหาของกลางเป็นปืนขนาดจุดสาม
แล้วก็มีกระสุนขนาดจุดสามแปดกับจักรยานยนต์ ที่ใช้ก่อเหตุที่ขี่
มีโทรศัพท์มือถือที่มีหลักฐานการติดต่อกับ
นายสุชาติผู้ตายสุดท้ายเค้นไปเค้นมา
ทั้งสองคนก็ยอมรับสารภาพนะครับ
โดยคืนวันเกิดเหตุเนี่ย นายธีรพงศ์นะได้โทรติดต่อ
หลอกลวงนายสุชาติให้ออกมาเจอกันที่จุดเกิดเหตุ
บอกว่าจะขอซื้อยาไอซ์ พอมาถึงเนี่ยนายอุดรนะฮะ
ดักรออยู่ก่อนแล้วก็ใช้ปืนกระหน่ำยิงใส่เขาเลย
ยิงใส่สี่นัดนะครับเสียชีวิตคาที่
แล้วนายอุดรกับนายธิรพงศ์ก็แยกย้ายกันหลบหนีไป
สาเหตุมาจากเรื่องของยาเสพติดแล้วก็เรื่องชู้สาวด้วยนะครับ
นายสุชาตินะกับนายอุดรเนี่ย
ความจริงแล้วเขาเป็นแก๊งค้ายาเสพติดแล้วก็เป็นแก๊งเดียวกันเป็นเพื่อนรักกัน
ชนวนการเกิดเหตุเนี่ยเป็นอย่างนี้ครับนายอุดรนะฮะไปแอบมีความสัมพันธ์กับภรรยาของนายสุชาติ อืม
นี่คือนายอุดรนะครับ ถูกต้อง คนก่อเหตุอะ
มีอยู่ช่วงนึงนายสุชาติผู้ตายเนี่ยเขาถูกจับคดียาเสพติดแล้วถูกส่งตัวไปบำบัด
ระหว่างนั้นนั่นแหละนายอุดรผู้ต้องหาไปแอบมีความสัมพันธ์กับภรรยาของเพื่อน
พอนายสุชาติเนี่ยพ้นการบำบัดออกมาก็ทะเลาะกันทะเลาะกันแล้วก็ต้องแยกทางกับภรรยา
แยกกันไปได้สามเดือนภรรยาก็คือไปอยู่กินกับนายอุดรมือปืน ค่ะ
แต่ว่านายอุดรเนี่ยก็อ้างว่าแม้ว่าภรรยาของนายสุชาติจะมาอยู่กินกับเขาแล้ว
แต่ว่านายสุชาติเนี่ยก็ยังตาม ราวีไม่เลิก
แล้วก็มีการโทรมาขู่ฆ่าภรรยาอดีตภรรยาด้วย
ซึ่งมาอยู่กับเขาเนี่ยนายอุดรก็เลยวางแผนลวงนายสุชาติมาฆ่าทิ้งก่อน
อ้างว่าถ้าไม่ฆ่าเขาก่อนเดี๋ยวเขาก็มาฆ่าผมก่อน
ผู้ต้องหาทั้งสองคนนะครับทุกผู้ชมครับถูกแจ้งข้อหาสามข้อหานะครับ
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรรองไว้ก่อนร่วมกันมีปืนและกระสุนปืน
โดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็เรื่องของการพกพาอาวุธปืนนะครับ